คราวนี้เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยา
ซึ่งรถบรรทุกสิบล้อด้วยความที่ก็ใหญ่ด้วยนะคะ
เบรกไม่ทันจริงก็เลยชนเข้าไปเต็มแรงค่ะ
แล้วก็พากันตกข้างทางไป
บรรทุกข้างหลังเนี่ยไปทับรถกระบะอีกคนขับก็ถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ใน
รถนะคะเจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือคนขับที่ติดอยู่ในซากรถนะคะ
เพราะว่ารถสิบล้อช่วงพ่วงตอนท้ายเนี่ยมันทับอยู่เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนโรจนะ
มุ่งหน้าอำเภอวังน้อยก่อนข้ามสะพานต่างระดับวังน้อย
ก็คือข้ามถนนพหลโยธินนะคะในตำบลลำตาเสาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เจ้าหน้าที่ใช้เวลากว่าครึ่งชั่วโมงนะคะถึงจะสามารถใช้เครื่องตัดถ่าง
นำร่างคนขับออกมาจากรถกระบะได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและรีบนำส่ง
โรงพยาบาลวังน้อยแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้ค่ะ
คนขับรถกระบะเสียชีวิตนะคะทราบชื่อก็คือนายอภิวัตแก้วแพงพันธ์
อายุสามสิบแปดปีเป็นชาวจังหวัดพิศนุโลก
ส่วนนี้ก็คือนายบุญมีโพสะอาดเป็นคนขับรถบรรทุกสิบล้อค่ะ
เขาก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตัวเขาเนี่ยขับรถบรรทุกแป้งมัน
มาจากจังหวัดกำแพงเพชรมุ่งหน้าไปส่งให้ลูกค้าที่จังหวัดชนบุรี
ก็เลือกใช้เส้นทางถนนโรจนะ พอถึงจุดเกิดเหตุ
มันเป็นสี่แยกสัญญาณไฟจราจรแต่มันไม่ใช่เขียวเหลืองแดงปกติ
มันเป็นไฟกระพริบซึ่งไฟกระพริบเนี่ยก็คือเหมือนต้องอาศัยจังหวะกันเองอะ
บางทีก็เป็นเหมือนแยกวัดใจแบบนั้นนะคะเขาก็เลยขับออกมา
ผ่านสี่แยกสัญญาณไฟไปนิดนึงเท่านั้นเองตั้งใจว่ากำลังจะขึ้นสะพานต่างระดับข้ามไปอยู่แล้ว
จังหวะนั้นเองค่ะมีรถกระบะคันนี้แหละค่ะ
วิ่งข้ามสะพานมาจากอีกฝั่งหนึ่งลงสะพานมาเสร็จปุ๊บเลี้ยวตัดหน้าเลย
เพื่อจะไปถนนฝั่งตรงข้ามอย่างกระทันหันเขาบอกเขาเบรกไม่ทันจริง
ก็เลยพุ่งชนอย่างจังรถสองคันก็ถลายตกลงไปข้างทาง
ด้านท้ายรถบรรทุกก็ไปทับกับรถกระบะคนขับรถกระบะก็เลยถูกอัดติดคารถนะคะ
เบื้องต้นตำรวจก็ได้เชิญตัวนายบุญมีคนขับรถบรรทุกสิบล้อไปสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้ง
เพื่อจะหาสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุต่อไปค่ะ